นี้ได้เวลาเช่นเคยสำหรับช่วงเวลาของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับสองท่านค่ะ
คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยงานลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สัปดาห์นี้มีอะไรต้องจับตาบ้างครับพี่นิด
เพราะว่าตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า
ตลาดทุนไทยนะครับรวมถึงภูมิภาคเนี่ยรู้สึกจะอ่อนตัวแล้วก็ต่างชาติเองเนี่ยมีการ net sell ในภูมิภาคเราค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ตลาดมีอะไรที่ต้องมอนิเตอร์จับตาบ้างครับพี่นิด
ก็ในสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ก็จะมีตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจ
ยอยประกาศออกมาก็จะมีของช่วงวันจันทร์เนี่ย ครับ
การส่งออกนำเข้าของญี่ปุ่นประกาศมาแล้ว ปรากฏว่าประกาศ
ส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าหดตัวอีก สิบเปอร์เซ็นต์

ใช่ นะครับก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดครับ

แล้วก็ยังมีนะครับ
การเรียกว่าให้มุมมองนะครับ
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีรองประธานเฟดสแตนลีย์

ก็จะบอกครับนะครับว่าเออ

ตลาดแรงงานเป็นไง พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยยาครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตลาดทุนตลาดอะไรนี้ก็จะฟังกัน ก็ฟังแล้วเอามาตีความกันว่าเขามองทิศทางเป็นยังไง
แล้วก็ยังมีประธานนะครับ
ธนาคารกลางของยุโรปนะครับ อืม

ยุโรปสภาพเศรษฐกิจอะไรเป็นยังไง

เรื่องนโยบายการเงินจะเป็นยังไง

แล้วก็ไปในเรื่องของตัว
เลขทางด้านการผลิตใน เยอรมัน อืม

ต้องนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นในเรื่องของ

นะครับ ว่าจะขับเคลื่อนยังไง แต่
แล้วดูแล้วเป็นไงบ้างฮะในช่วงนี้

สัปดาห์ที่แล้วดูปรับเพิ่มขึ้นมา
ดูยังไงครับวันที่สามสิบพฤศจิกเขาจะชะลอลดกำลังการผลิตหรือเปล่าฮะ
ก็เรื่องการลดกำลังการผลิตเนี่ย
ก็ยังเป็นอะไรที่เสียงยังแตกนะ

ยัง บอกว่าโอเคคนอื่น ลดไปอืม
เขาเองเนี่ยที่ผ่านมาเขายังเรียกว่าเขาถูกตัดโควต้า
แล้วตอนนี้เขาอยากขอกลับมาอยู่ที่จุดเดิมก่อน

ในขณะที่อย่างรัสเซียเอง
ก็ดูเหมือนจะบอกว่าจะจะไม่ลดนะ

ส่วนอเมริกาตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังปรับเพิ่มกำลังการผลิตอยู่
นะครับเรียกว่ารายงานออกมาเนี่ย
จำนวนหัวขุดเจาะน้ำมัน
ก็แสดงว่ามีการขุดมากขึ้น

เอากลับมาบ้านเราครับพี่นิดใน ช่วงที่ผ่านมานี่ครับ

ครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขดูเหมือนจะต่ำกว่าที่เราคาด
ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ทั้งตลาดคาด ครับ

คือเทียบกับไตรมาสนี้ ไตรมาสสามปีนี้ ปีก่อน สาม ของปี ก่อน
เทียบกับปีนี้ อืม แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสสอง เราก็คิดว่าตัวเลขจะดีขึ้นนะครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยของไตรมาสสามเนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียนโดยรวมเนี่ยออกมาเนี่ยต่ำกว่าไตรมาส สอง ฉะนั้นเนี่ย อืมต่ำกว่าไตรมาสสอง
ถ้าดูอย่างนี้แล้วโดยตัวเลขรวมๆแล้วเนี่ยต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด นะครับ อืม
พี่นิดได้ดูไหมในแต่ละตัวแต่ละ sector ที่ตามคาดนี่ส่วนใหญ่เป็นในกลุ่มไหนฮะ ก็
ก็มีสถาบันการเงินใหญ่ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ กลุ่มที่เกี่ยว สื่อสารวัสดุก่อสร้าง ปูนซีเมนต์ นะครับพวก นี้ออกมาต่ำกว่าคาด สถาบันการเงิน ครับกลุ่มสื่อสาร วัสดุก่อสร้างอืม ซึ่ง
ซึ่งก็ต่อเนื่องมาเพราะว่าดูเหมือนว่าไอ้ภาคอสังหาริมทรัพย์เราเนี่ยดูเหมือนว่า ชะลอ
ใช่เพราะว่าหลายบริษัทเองเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศเนาะ
จะไม่เหมาะที่จะเปิดโครงการใหม่ๆนะครับแล้วก็ในส่วนของหลายโครงการก็เลื่อนออกไป
นะครับมันก็เลยทำให้การ ความต่อเนื่องในเรื่องของการบริโภคซีเมนต์ นะครับมัน ก็ ครับ วัสดุ ก่อสร้าง
ใช่ มันก็ได้รับผลกระทบไป ต่าง
กลุ่มสื่อสารก็อย่างที่ทราบกันก็คือในเรื่องของการประมูลซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆเขาเพิ่มมากขึ้น
ใช่ซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆที่มาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตลาดคาดการณ์อยู่แล้วล่ะ นะครับ ครับอืม
เพียงแต่ว่าตลาดคาดการณ์ว่าอยากจะเห็น รายได้ ของกลุ่มเหล่านี้ วิ่งตามไม่ทันอืมครับ

มันไม่ทัน นะครับแล้วปีหน้าก็ยังจะไม่ทันอ๋อ

ก็คงต้องลงลุยกันอีกค่อนข้างพอสมควรที
ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูโดยรวมๆเนี่ยก็ดูเหมือนกำไรของกลุ่มที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ในปีนี้ลดลงนะครับปีหน้าก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเหมือนกัน นะครับ
แล้วเท่าที่ฉายดูมาโอละโอเคละไตรมาสนี้ดูเหมือนว่าจะชะลอกว่าคาด
ก็มีนะครับก็มีนะครับก็บอกว่าอย่างกลุ่มโรงพยาบาล ก็ก็ดีนะครับดีขึ้นนะครับ
ในส่วนของกลุ่มที่ผลิตเกี่ยวกับอาหารเพื่อส่งออก อ่านะครับพวกนี้ก็ก็ดีขึ้น อืม
ครับอาหารที่ส่งออกนี่พวกอะไรพวกกุ้งไก่อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ถูกต้องนะครับก็ดีขึ้น อย่างเราเนี่ยเราก็จะน่าจะได้ประโยชน์เพิ่มนะดีขึ้น
กรณีที่ทางเกาหลีใต้เนี่ย เรียกว่าอยากจะเปิดประตู รับนำนำเข้า ไก่จากประเทศไทย อ่าเรื่องน้ำ
ไก่บ้านเราอร่อย แต่เป็นไก่สด ใช่ไหมฮะอ่า ไก่สด อ๋อ อ่านะครับเขาก็เอาไก่ สดจากเราไป เราก็ ซื้อไก่ทอดของเขา
เขาปรุงอร่อย แม่ พวกไก่กรอบๆ หวานๆอะไรหน่อยนะฮะ เขาปรุงอร่อย นะครับ ใช่ อะก็
อันนี้ก็เป็นภาพที่ที่เกิดขึ้นสำหรับนะครับ ในตลาดของบ้านเราใน คิว สาม
ถูกต้อง นะครับตอนนี้เราไป คิว สี่ ล่ะ คิวสี่ เนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วนะครับ อืมเออเป็นยังไงบ้างฮะเราต้องมองอนาคต
กำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวเลขจะดี
อ๋อ เพราะว่าเรามีเรียกว่า high season หลายอย่างทั้งเรื่องท่อง เที่ยว ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยช่วง เทศกาล เรื่องท่องเที่ยว ครับ อื
แต่ปีนี้เนี่ยตัวเลขก็คงจะเรียกว่าซอฟต์ลงนะครับเพราะว่าเรามีในส่วนของ พระราช พิธี ครับ พระพิธีนะ
ฉะนั้นเนี่ยงานเฉลิมฉลองอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็คงต้องถูกยกเลิกไป นะครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ การจับจ่ายใช้สอยก็ดีในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย
ในช่วงปลายปีก็อาจจะลดลงไป เพราะ ว่าแต่เดิมเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนี่ย อืม
เวลาเราเราเขาดาวปีใหม่
หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ
ที่ต่างชาติจะเข้า มาเคาน์ ดาว ที่ต่างชาติเนี่ย
เข้ามาเคาน์ดาวน์แล้วเราติดอยู่ใน อันดับประมาณหนึ่งในห้าของโลก อืม

ซึ่งตรงนั้นก็ยากที่ใครจะไปชิงเขาได้

ทั้งตัวเลขทั้งผลประกอบการนะครับ
ทั้ง อนาคตที่เราจะ ต้องลงทุนเนี่ยครับอืม
เราก็ต้องมานั่งมอนิเตอร์ดูกันแล้วกัน

คุณชัยพรกับคุณเสริมศักดิ์ด้วยค่ะ